จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์หงส์นะครับ
ภาษาบ้านๆนะครับ เรียกว่าสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับ
ทั้งที่มันดูง่ายมากนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ย
ไม่เคยเข้าใกล้กับคำว่าชนะเลยแม้แต่น้อยครับ

ไปไปสิเออเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของความย่ำแย่
ไฟมันจัดไม่ดีไปไป จัดไฟมาเอออ๋อ
ไปจัดไฟ เออ อะได้ครับได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โทษโทษนะครับอันนี้น่าจะน่าจะผิดคิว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

อย่าบอกนะ หมอรันรู้จัก

โอ้โหผมชอบดูมากคนอวดผีหมอริว

สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับหยอกเล่นนะฮะ สวัสดีครับตกใจ

ก็แล้วแต่ แล้วแต่จะคิด ครับผม

โอ้โหนี่ แม่เข้าสู่ช่วงอวยกันเองนะครับผม ใช่ใช่

ไม่คาดหวังว่าจะได้ร่วมงานกับทางไทยรัฐออนไลน์

วันนี้เปิดรายการกันเป็นพิธีหน่อยแล้วกัน
โอเคมาเจอกับรายการจับยามสามแต้ม

ปลูกปลูกปลูกเองหรือว่ามันขึ้นเอง

แล้วเราก็ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ใช่ฮะอันนี้ผมไว้เองฮะเออ หยอกหยอกหยอกหยอก อ่าวันนี้คุณคุณเกมคุณเกมเอง ครับ เกมเอง

หัวอกเดียวกัน เออ เราเชียร์ทีมเดียวกัน อ๋อ

ผมถอยฉากเหมือนเดิม อยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าถ้าถ้าถอยไปเนี่ย คอนเซปต์รายการเปลี่ยนแน่นอนมันจะบ่นมัน ฮะ อะ ผม บอกเลย
จะเป็นศูนย์บรรเทาทุกข์ของจริง ใช่ โอเค โดนยึดผมแล้วผม
ยึดผมไปอยู่กับเขาเลยนะ โอ้ช่วงนี้ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแล้วที่ต้อง
ก่อนว่าช่วงแรกเราก็ตามเดิมเราก็
ฟอร์มดีมาหลายหลายฤดูกาลเราก็เก๋ามาหลายฤดูกาลช่วงแรกๆที่เริ่มเป๋
เราก็ยังเฮ้ยเดี๋ยวกลับมา เรายังใส่ไม่เลี้ยงอยู่ อ่า อ่า
พอหลังจากนั้นแหละ แม่งกูไม่กลับแล้ว ไงล่ะครับ
ตกไปถึงที่อันดับยี่สิบ ไปอยู่บ๊วย ครับ
ผมตั้งสเตตัสเลย อุ้ยนี่แมนยูได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ ว่า
เอริกทเวนตี้ฮาร์ เรียบร้อย เอ้ยแสดงว่าเราสายเดียวกันนี่ฮะ สายเดียวกันนะฮะพอต้นฤ
ลิเวอร์พูลเหมือนจะชนะซิตี้ แล้วผมคลิปแจ้งเกิดเลย ล้านกว่าวิว ผมทำไงรู้ไหม เงียบกริบ ใช่ อืม

ได้ไม่ต้องออกตัวแรง มึงมาห่วยอะไรตอนนี้โอ้โห กับแมนซิตี้เนี่ยตัวดีเลยนะคือกับแมนยูเราไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเราเรา อ่าเราเพื่อนรักอยู่ถึงแม้จะล้อบ้างแต่ก็ก็นิดนิดหน่อยหน่อยแต่เอา ผม ผมคุณเกมอาจจะไม่รู้ผมนี่หมั่นไส้แมนซิตี้ หนักๆ เลย มากๆแล้วก็ไอ้แมตช์ฮาแลนด์เปิดตัว ช้ำใจชิบหาย อะเพื่อนรัก อ่า อ๋อแต่คุณไม่ชอบพี่พี่ไม่ชอบแมนซิตี้อ๋อ อ่า อ่า ที่แม่ง ยิงยิง ชนคา อ่า อ่า อ่าอ่าคอมมูนิตี้อ่าแมตช์
อันดับหนึ่งยิงไม่ผ่านมือมือสาม นั้น เออ กูไม่แปลกใจแล้วทำไมคนเขาด่าเด็กลิเวอร์พูล เป็นงี้กันทุกคนนี่ หว่า เออ นี่แหละเด็กลิเวอร์พูลเป็นอย่างนี้จริง เออ ตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้บ่นเรื่องฟอร์มนะบ่นเรื่องความผิดพลาดของตัวเองนะ เออไม่แปลกใจไม่แปลกใจใส่เยอะเหมือนกันไม่คิดว่า เราก็ไม่คิดนะว่ามันจะแบบกลับตาลปัตรได้ขนาดนี้ ใช่ใช่คือเราก็โอ้โห มันมันได้ยังไง
มองว่ายังไง ถามคุณเกม ผมว่ามันไม่มีใครคิดหรอกครับพี่ เพราะว่าปีที่แล้วเราเล่น
แบบที่ไม่มีใครทำได้ คือ คือลุ้นสี่แชมป์หกสิบสาม อะจริงๆ จริง
มาณหกเจ็ดเดือนทุกอย่างมันแบบ พลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือแบบชัดเจนมาก คือ คือเราก็แบบปรับตัวไม่ทันครับ คือตอน แรกกูก็ติดเก่งอยู่ดีสักพักกา อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ เออ
ก่งๆอยู่อะผมจะมีคำติดปากพี่
แบบเวลาโพสต์ในคอมเมนต์หรือว่าในคอนเทนต์ผมบอกโอ้ไปไปเก่งอีกแล้วอะเรา
เก่งซะแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย หลังๆก็เลยแบบ แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งตอนช่วงต้นซีซั่น ว้ายเงียบกริบเลยนะ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม อ่า
ทำในโลกโซ เชียลอะ มัน เป็นมันเป็นขยะในโลกโซเชียลตอนเนี้ย มันย้อนกลับมาทับถมตัวผม แฟนแมนยูแฟน แมนซิตี้ก็จะมาแล้วเอ้านุนเยสยิงกี่ลูกแล้วครับ อะใช่มันกลับมาหาเรา ครับอืม อืม เอ้า
อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอะไร อย่างเงี้ย โดนเยอะครับเอ๊ะทำไมช่วงนี้เกมเงียบๆครับอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีแฟนลิเวอร์พูลคนไหนคาดหวังเอาไว้ ใช่ เออโอ้ โอ้โห ใช่ใช่ คิดไม่ถึง อืม อืม

ก็เลยเอ้ยฤดูกาลนี้ไม่น่ารอดแบบไม่ไม่น่าจะดีหรอก แต่ว่ามันใครมันจะคิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้ ใช่ มันมันแย่จากหลายมุมด้วยพี่ คือหนึ่งคือมาเน่ไปก็คือ คือผมมาพูดว่า เนี่ยไม่ เออ อ่า

คนมาแทน ในช่วงสภาวะที่กองกลางแม่งจับต้องไม่ได้อะ มันมีแต่มันมีแต่ อ่า

คือเตียโก้คันทาร่า ซึ่งย้อนกลับไป สองพันสิบเก้า มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ ใช่ใช่ใช่ ก็สี่ปีที่ผ่านมาซื้อกองกลางมาคนเดียวอะ ก็จะสี่ปีแล้ว เอาง่ายๆว่าถ้าเราไปดูนัดชิงกับสเปอร์ไอ ยู ซี แอล อะไอ ทีมชุดนั้นอะ กับทีมชุดปัจจุบันลิเวอร์พูลอะพี่แกนหลักอะแม่งอยู่ เจ็ดแปด คนน่ะ ในขณะที่เราสลับกันเอาทีมชุดของแมนซิตี้ในปี สองพันสิบเก้า แมนยูหรือเชลซีเนี่ย เขาเปลี่ยนทีมจน ผลัดใบจนไม่หลุด ครับ อืม อืม อืม อืม เปลี่ยนหน้า

แต่ถึงณวันหนึ่งมันก็ต้องรู้ตัวเองว่า

แล้วก็ควรจะต้องจับจ่ายใช้สอยบ้าง
ในขณะเดียวกันคือไม่ซื้อเท่าไหร่
ไอ้ตัวที่มีอยู่ก็ไม่ขายออก อ่า

ยิงยังไม่ตรงเลย

ไม่คุ้มไม่มีอะไรคุ้ม สิ่งที่คุ้มที่สุดคือมี
ใจ อันนี้เงี้ยอันนี้คือสองคนที่ผมรู้สึกว่าทำไมไม่ขายออก

ไม่ไม่ไม่ไม่เพราะเนี่ยบ่นมาทุกเทป

วันนั้นเขาถามว่าอยากได้ใครว่าช่วงตลาดหน้าหนาวอยากได้ใคร

แล้วเนี่ยพอไม่ขายไม่ขายตัวที่จำเป็นจะต้องขาย

ก็คือถ้าไม่ขายออกก่อนก็ไม่ได้ซื้อ

ถ้านับเฉพาะเรื่องของราคาซื้อขายนะพี่
นั่นเท่ากับว่าตอนนี้ไม่ซื้อแล้วก็ไม่ขาย
ไม่ขายไม่เท่าไหร่ไอ้ตัวที่ซื้อมาก็ไม่ปรับให้เขาไปเล่นในตามตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติ

ลิเวอร์พูลพยายามจะปรับเอาอ็อกเลตไปเล่นห่วยแตก

มึงเล่นขนาดนั้น เออ

ถ้าสมมุติว่าคนที่เล่นแล้วเขาไม่มีความเข้าใจในการขึ้นเกมเนี่ย
โฟลของการขึ้นเกมบุกมันก็ไม่ลื่นมันสะดุด
แล้วกักโปจะเล่นได้ยังไงอะ ถูกป่ะ อืม

มันหลายเรื่องมากครับ ถ้าพูดถึงเรื่องลิเวอร์พูลผมก็รู้สึกว่าปัญหาแม่งเต็มไปหมดตอนนี้ อ่าโอเค ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย
ไม่รู้จะพูดพูดยังไงก็ไม่จบผมบอกเลย ก็ อ่า
ถ้าจะพูดเรื่องปัญหาลิเวอร์พูลก็ต้องคุยประมาณสามชั่วโมง โอ้
อะ ช่างภาพ
เมมพอนะปล่อยได้นะ

ที่จะมาชวนคุณเกมมาทำนายทายทักด้วยเนี่ย

ศึกเขาเรียกว่าไงทีมสัตว์ปีก

เปิดรังพบกับทีม

ด้วยด้วยระบบแบบแผนที่ชัดเจนขึ้นนะครับ

ถึงเวลาที่จะถูกยกระดับตัวเองขึ้นมา
จากทีมที่ทำทีมหนีตกชั้นมา

ผมว่าการ support เรื่องงบประมาณ
โอเค อาจจะไม่ได้ซื้อตัวที่แบบว่า

ไปดึงแบบตัวที่แบบกลางอะ

แล้วค่อยมาดึงเอาพวกแบบ

ซึ่งผมว่าตอนนี้โมเดลเดียวกันเลย

เดี๋ยวพอเนี่ยถ้าปีเนี้ย
แบบ เพราะฉะนั้นถามว่า
ณวันนี้ ไม่ต้องเอาเรื่องดวงนะ
เล่นเป็นแบบแผนมากกว่า มีนักเตะมีความ

ไม่อยากสบตาความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ พอได้ฟังเด็กหงส์นั่งบ่นกัน

ทีมทีมอาร์ตเอาปืนออกมาเลยก็ได้

เอาจริงคนรอบข้างผมอะ

เขาเรียกว่าเป็นสายปณีประนอมแล้วกัน

คุณพูดจาอย่างนี้ไม่น่าเป็นเพื่อนเจวรปัตรได้

ผู้ชายคนนี้มาอีกแล้วเหรอ พูดถึงเขาอีกแล้วเนี่ย

ช่วงนี้ ไม่ค่อยชวนไม่ค่อยชวนมาไงช่วงเนี้ย ปล่อยเขาไปเถอะ
มาแล้วมันใส่ ใส่แรง อ๋อ โอเคโอเค โอเคโอเค พิธีกรหิวแสงคนนั้น อะปล่อย ไปเถอะ เอาผม

แต่ผมเห็นก่อนหน้านี้เอาไอ้ไอ้

ป๋องป๋องอะไร นะที่หลังๆให้ผมแบกแล้วอะ อ๋ ออ๋อ

ไม่ไม่เอาผมล้อเล่นผมล้อเล่น ไม่ไม่ไม่ไม่ ครับอ๋อโทรผิดแล้วครับอ๋อโอเคครับ

ตอนนี้ เออเกือบแล้วกูเกือบแล้ว โทรผิดไงโทรผิดโทรผิด
หยอกเล่น รัก พ่อป๋องรักพ่อป๋อง หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น หยอกเล่น หยอกเล่นไอ้อีกคนยังไง เจ๊อะไรนะเจ๊ เจ๊อะ โอ้ย โอ้ย มาทั้งสองครั้งสองสามครั้งมา เป็นไงล่ะ
ก็อย่างนั้นอะ เขาไปเคลมตัวเองนะว่าเขาเบอร์หนึ่งแล้วนะตอนนี้
อ๋อเหรอ เออเขาบอกเขาอยู่เหนือบอบูนะเจ๊ดำอะ
เขาสัมภาษณ์ผมรายการล่าสุดนะ
เขาบอกผมถามว่าคุณว่าคุณเบอร์หนึ่งหรือยังเขาบอก

อะมา

ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสับไพ่รบกวนพี่ตะช่วยแนะนำกติกา

สับไพ่เสร็จปุ๊บแล้วเรามาเลือกไพ่

ลิเวอร์พูลสามใบ สามใบ

ว่ามีความน่าจะเป็นในเกมนี้จะ
เป็นอย่างไร ถ้าสมมติผมถือคู่เอทเนี่ยแล้ว flop เปิดสามใบมา อ๋อ
เราก็ต้องมาเราต้องมาลุ้นเราก็ต้องมาลุ้นว่า
เวอร์ริเวอร์ บ้าบอไม่ใช่ ก่อนอื่นนะ วางตัง
กันก่อนเลยจะได้จบจบไป บ้าบอเนี่ย รอเล่นรอเล่น
คนเราเนี่ยนะ อ่านั่นแหละครับผม เราไม่ส่งเสริมการพนัน กับทุกท่านนะครับผม อะโอเค ตอนนี้ผมตัดไพ่แล้วผมจะคลี่ไพ่มาแล้วนะครับ
ครับผม อ่า เรามาเลือกกันเลยดีกว่า ว่าแนวโน้มและการเล่นที่นิวคาสเซิลจะเล่นตามแผนการหรือไม่ อ่า อืม

ไปด้วยกันดีกว่าเว้ย น่าจะคอเดียวกัน
อะโอเค ผมเปิดนิวคาสเซิลก่อนนะว่ารูปเกมแนวโน้มรูปเกมในนัดนี้จะเป็นอย่างไร ครับครับ
ใบแรกอัศวินถือดาบ ใบที่สองสิบเหรียญและใบที่สามแปดดาบ ครับผม

แต่ผมว่าเนี่ยไอ้สองอันนี้ผมว่าดูดีนะ อัศวินน่ะ ใช่ใช่ อ่าอัศวินอะ
พูดถึงใบแรกกันก่อน ใบแรกนิวคาสเซิลได้อัศวินถือดาบ ครับ
อัศวินความหมายของอัศวินก็คือความเป็นนักรบ ความเป็นนักสู้นักสู้นักรบ
แล้วเนี่ยขี่ม้าขาวแล้วเนี่ยพร้อมลุยพร้อมสู้แล้ว
ถือว่าแมชเนี้ยนิวคาสเซิลพร้อมลุยพร้อมรบอะ ง่ายๆเลย
ส่วนใบที่สอง สิบเหรียญ สิบเหรียญความหมายของสิบเหรียญคือความ completely
ความสมบูรณ์ ซึ่งถ้าดูตอนนี้แล้วเนี่ย ครับพี่
นอกจากความเป็นนักรบแล้วเขาก็มีความพร้อมที่สมบูรณ์ โอ้โห
คือพร้อมเต็มที่ ไม่มีใครเจ็บเอ้า อ่า อ่า
แต่มาหักลบกันตรงนี้นี่แหละ ไพ่ใบที่สามเนี่ยคือแปดดาบ อ่า อ่า
แปดดาบความหมายของเขาคืออะพูดง่ายนะดูตามหน้าไพ่
ครับ ถูกปิดหน้าปิดตาถูกรัดตัวอีก อาจจะมีความกดดันเกิดขึ้นในเกมแมตช์
ก็ได้ คือแบบพูดไงอะ พร้อมกูพร้อมนะ อืม
สมบูรณ์นะแต่อาจจะเกร็งหรืออาจจะกดดันจนเกินไปหรือเปล่า
จึงทำให้นิวคาเซิลอาจจะมีแนวโน้มที่ไม่ค่อยสู้ดีเกิดขึ้นก็เป็นได้
วินพร้อมมาก สภาพร่างกายสมบูรณ์ อ่า อ่า
แต่กดดันในสนามรบตกม้าตาย ตกม้าตาย เป็นไปได้

เราจะเลือกสามใบ พี่เกมหรือพี่ตา อยาก จับไหมอะพี่เกม ได้ ผมก่อนเลย อันนี้มันมัน

โอเค อ่ามา อ่า โอเค โอเค ปืด ใบนี้แหละใบสุดท้าย พี่เกมอีกใบ นี่ ชอบกลาง
อะเลือกลิเวอร์พูลมาสามใบละเราเปิดไพ่กันเลยแล้วกัน ลิเวอร์ ตื่นเต้นกันนะเนี่ย
ใบที่สองคือห้าถ้วย ใบที่สามคือราชินีถือไม้ โอเค อ่า อ่า อุ้ย ทำไมราชินีถึงถือไม้อะ
ก็คืออาจจะแบบเหมือนประมาณว่าเกมแมชเนี้ยลิเวอร์พูลอาจจะแบบ มี passion มี passion
มีอารมณ์ร่วมมีความแบบเหมือนเขามีกำลังใจหรืออาจจะมีโมเมนตัมที่ดีในแมตช์นี้ก็ได้เป็นได้
อันนี้คือความ ตั้งใจความ นึกคิดของเขานะ แต่พอมาลงสนามเนี่ย เอาละเว้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ย เอ๊ะทำคำอื่นไหมคำเชื่อมคำอื่นคำมีไหม เออ เออเออ มาเอ เอคือยังไงเนี่ย เอ อ่าอะ ใจเย็นๆพ่อหนุ่มแม่รู้สึกกดดันยังไงไม่รู้ว่ากูเนี่ย อ่าใบที่สองนะครับให้ลิเวอร์พูลได้ห้าถ้วย ห้าถ้วยเนี่ยมันอาจจะเกิดลักษณะที่แบบว่าการที่เตรียมพร้อมหรือความมี passion ครับครับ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
อาจจะมีเหมือนเขาเรียกว่ามีสติปัญญาที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มองเกม
หรือเปล่า อาจจะเริ่มต้นไม่ดีก็ได้ อาจจะแบบอะพูด
ง่ายอาจจะทำผิดพลาดจนเกิดขึ้นแล้วก็แบบเหมือนแบบ

ซึ่งไพ่ใบที่สามอันนี้คือราชินีถือไม้
ราชินีถือไม้ถ้าความหมายเนี่ยคือ
ถ้าคุณมีจุดศูนย์รวมที่ดี

ให้นักเตะแบบเฮ้ยมึงฮึดสู้หน่อย
คุณก็อยากได้กรรมการคนนี้เหรอ ก็เห็นพูดถึง

แต่ถ้าโดนกดดันหรือถ้าผิดพลาดก็ต้องรีบฟื้นให้เร็ว
และรวมถึงถ้ารวมกำลังจิตกำลังใจและมีจุดศูนย์รวมที่ดี
มีกำลังใจที่ดีมีแรงกระตุ้นก็อาจจะทำให้เกิดผลนัดนี้เป็นผลลัพธ์ที่ดี
กับทีมก็เป็นได้
แปลว่าภาพรวมเหมือนลิเวอร์พูลจะดีกว่านิด นิด นิดนึง
นิดนึงแต่นิวคัสเซิลน่ะบอกไว้ก่อน
ดูสองใบแรกอาจจะมาดีนะ
แต่ดูมาใบสุดท้ายเขาก็อาจจะเกิดความกดดันเช่นเดียวกัน
สลับกับลิเวอร์พูลอาจจะเกิดอาจจะเกิดความกดดันในช่วงต้นแรก
แต่พอมาสุดท้ายมาช่วงท้ายลิเวอร์พูลอาจจะพลิกกลับมาก็ได้
มันสวนทางกันเลยนะเพราะอันนี้ดีช่วงแรก

ใช่ ไอ้นี่เหมือนจะดีไปไปกดดันช่วงแรกแล้วมาดีช่วงท้าย
ตอนแรกเจนคอปจัดเต็มไงคนที่หายเจ็บเนี่ยลงครบทุกคนแต่เล่นไม่ดี

นี่ถือว่าเป็นไพ่ชี้ขาดเลยนะใบทีมละใบ

เดี๋ยวหาว่าจิตใจพวกผมไม่เป็นกลางไง

จะบอกว่าไพ่ดีทั้งคู่เลย
พูดถึงความหมายของหนึ่งดาบก่อน
ดาบคือความชัยชนะ
ความสู้รบและได้ความสำเร็จ
ได้ความสำเร็จและ ก็ได้ความที่มันจับต้องได้เออ
เป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ อื้อหือ ถูกต้อง
โอกาสที่จะเกมนี้จะเกิดขึ้นนะ

ช่วงบอลโลกเขาอาจจะฟอร์มไม่ดีโดนทัวร์ลงเยอะหน่อย
แต่สามสี่แมทหลังเขาแม่น

ผมถึงบอกว่าเนี่ยผมถึงลุ้นว่าช่วงนี้แม่น
เดี๋ยวเขาเหมือนเขาจะด่ากูอยู่นะ

ไม่ก็แม่นนะพี่แม่นนะก็บอกว่าสูสีอะ ถูกไหมครับพี่ เออ รับได้รับได้

กลับลาแล้วครับสวัสดีครับ บ้า

ผมขอเดาก่อนที่พี่ รันจะพูด อ่า จ้ะ อ่าอ่าอ่า

จะบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเสมอนะ

ด้วยความที่ว่าไพ่มันสูสีมากจริงเลย
ทั้งสองเลือกมาอีกคนละใบแล้วกัน

เลือกมาแล้วครับเลือกไพ่ฟันทงใบที่สองนะ

นิวคาสเซิลได้ไพ่เด็กถือไม้ อ่า

นิวคัสเซิลได้ไพ่เด็กถือไม้นะครับ
ถือไม้เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่แบบ

พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะบวกอะ

หกถ้วยเนี่ยก็คือความรักความสัมพันธ์

มันมาตั้งแต่ไพ่ใบแรกของลิเวอร์พูลเลยนะ ใช่ครับ

หกถ้วยเกมนัดเนี้ย

และที่น่าจับตาเป็น พิเศษนะครับ ใช่ครับไม่ ไม่ถึง ขนาดนั้น แต่หกถ้วยเนี่ยจุดสังเกตที่น่าจะสังเกตได้เลยนะคือความร่วม มิตรร่วม จะยิงหกลูกเลยเหรอฮะ ยิงอะไร ไม่ใช่ฟุตซอลบ้า ยิงอะไรกันเยอะแยะเออ อ๋อ
ตัดเข้าซ้าย แล้วปั่น อ๋อน่ะ

ทีนี้เกมมันเริ่มตึงเครียดแล้ว เกม ครับผม
เริ่มตึงเครียดแล้วเฮ้ยทำไงดีวะแก้เกมไงดีวะ
เฮ้ยแก้เกมยากว่ะ

ห้าสิบสามจุด จุดสี่ห้าวิ นาทีนั้น จุดศูนย์สี่ จุดสี่ห้าวิ โอ้โห

ตัดเข้าซ้ายปั่นท่าเดียวอัลมิรอนเลย ไอ้ยะ
เสียบเสาฟึ้มนิกโป๊ปรับไม่ได้ อ๋อ
ทุกคนคิดว่าจบแล้ว จบแล้ว อ่า

เออเล่นแบบเคาะไปเคาะมาไม่จบ

เก้า กระโดดโหม่งปั้งเข้าไปอลิซอนรับไม่ได้สองหนึ่ง

เตรียมตัวละ อ่า ดีใจ เก้าสิบ

นาทีบาป เก้าสิบบวกสี่

บอลตกใส่ตีนออกเลตยิงไกลเข้าไปเลยโอ้

มากกว่า นะ

แต่ถ้าพูดสรุปตรงนี้นะ

ผมเรียกได้ว่าเป็นเกมที่น่าจะสนุก

ของศึกพรีเมียร์ลีกในปีนี้เลยก็ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็สักพักก็จบศูนย์ศูนย์
อาจจะศูนย์ศูนย์อาจจะสนุกก็ได้ อาจจะสนุกก็ได้

สี่สามจริงแมตช์สี่สามจำได้ไหมที่แบบคาริมอร์ยิงลูกสุดท้าย
แล้วมีฟาวเลอร์อีก
ใครนะฮะ คาริมอ โอ้โห เฮ้ย

เกิดมาก็ตอนเละแล้วฮะ อุ้ย

แหม่ขิงกันใหญ่

เดือนสองสามเดือนแล้วเนี่ย

พิมพ์เข้าไปได้อันนั้นจะเป็นเรื่องของลิเวอร์พูลล้วนๆนะครับ

แล้วก็มีเชียร์เข้าเส้นกับพี่แจ๊คอีกที่หนึ่งครับผม ครับผม

กับไทยรัฐมีแวะๆไปฟุตบอลหัวร้อนบ้าง

แต่ถ้ารายการนี้ต้องการประจำก็ได้ไม่มีปัญหา
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะแต่โดนเหมือน
จะโดนยึดยังไง นะครับ โอเคก็ขอบคุณพี่เกมมากครับผมแล้วก็ฝากรายการเราด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ ช่วงค่ำๆ ครับ ผม

ขับรถกลับบ้านก็เปิดพวกเราฟังก่อนบอลเตะ

ก็ตามช่องทางต่างของไทยรัฐพอดแคสต์

สวัสดีครับผม
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอ